คุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
วันนี้มามั่วหน้าห้านนะคะ

แสดงว่าร่างกายเตรียมตัวมาพร้อมมาก
วงเขาบอกว่าขอพักแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาให้เต้นกันต่อนะคะ

ร่างกายพร้อมแต่สภาพอากาศพร้อมหรือเปล่า
เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฝนตกชุกเด้อค่ะเด้อ

พัดขึ้นมาพัดสอบเอาความชื้นขึ้นมาทำให้เกิดฝนเนี่ยช่วงภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยแต่อีกหนึ่งปัจจัย

ประเทศก็คือนี่นี่ร่องฝนร่องฝนตัว L ขีดยาวๆสองขีดขนานกันตรงนี้ค่ะยังอยู่ในประเทศไทยอยู่เลยและทำให้เกิดฝน
วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์นะคะ

เหนือกับภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้วันนี้นะคะฝนจะเป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นี่คือถือว่าเยอะนะ
ส่วนพื้นที่อื่นค่ะมาช่วงเที่ยงแล้วก็ลากยาวไปเลยนะ
ลากยาวไปจนถึงค่ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางการออกเรือเอ่ยอะไรเอ่ยระมัดระวัง
วางแผนให้เรียบร้อยโดยเฉพาะใครที่จะไปเที่ยวและชาวประมงในฝั่งนี่
ทะเลอันดามันสูงนะหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปอะค่ะส่วนฝั่งอ่าวไทยโอเค
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิสัปดาห์ที่แล้วหลายคนบอก โอ้ยร้อนตับแตกเลยนะคะ
เพราะความร้อนมันสะสมอยู่ในดินแล้วพอมันระเหยออกมาแบบนี้เราสัมผัสความร้อนได้เต็ม
แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนตกค่ะ อากาศก็จะดีขึ้น อากาศจะสบายขึ้น เหมาะกับการไปเต้นหน้าฮ้านแบบดิฉันเนี่ยแล้วนะคะ
รวมถึงชาวไร่ชาวนานี่เขาบอกว่า เอ๊ะปรับเปลี่ยนหน่อยละกัน เมื่อก่อนเคยปลูกข้าว ช่วงนี้น้ำมันโอเคก็เลยมาปลูกองุ่นแทนนะคะ
มาเที่ยวนึกว่าไปสวิสเตอร์แลนด์อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ
มาดูไร่องุ่นนะคะโอ้โหคุณตาบุญนันพลเยี่ยมชาวนาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
บอกว่าเบื่อแล้วฝากอนาคตไว้กับนาข้าวมาปลูกองุ่นดีกว่า
บอกว่าสายพันธุ์ไว้มะละกาทนแดดทนอากาศ
ปรากฏว่าปลูกแค่ยี่สิบแปดต้นบ่ตายจักต้นค่ะคุณตาว่า
แถมให้ผลผลิตอีหลี รสชาติก็แซ่บดูดีมีอนาคตคุณตาบอกว่าอันนี้ละกัน
ปลูกองุ่นไปเลย โอ้ย คุณผู้ชม ข่าวต่อไปนะอะไรนะ
เขาบอกว่าให้ดูอะไรกลิ้งเหรออืมอุ้ยทุเรียนเหรอทุเรียนมันกลิ้งเหรอ
เคยได้ยินแต่ขนุนมันกลิ้งขนุนนี่เป็นขนุนสายพันธุ์พื้นเมืองของแพร่ค่ะ
ชื่อ กลิ้งโกสัยโอ้ยชื่อใหม่มาตลอดเลยอะทุเรียนในประเทศไทยอะ
ชื่อนี้เนี่ยมาจากทุเรียนพันธุ์เนี่ยเขาปลูกตามเชิงเขา ตอนจะเก็บผลผลิตชาวนา
ต้องทำตะข่ายกั้นค่ะเพราะเวลามันหล่นลงมาหรือหลุดจากมือ
มันจะไปไหนล่ะคะมันก็กลิ้งจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำซะค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วนะคะก็รอให้ทุเรียนเนี่ยมันหล่นลงมาแล้วก็ตามไปเก็บเอาเองแล้วกันนะคะ
แต่ระมัดระวังด้วยนะมันอันตรายเหมือนกันนะทุเรียนมันมีหนามนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม เริ่มได้ยินเสียงเพลงมาแล้ว วงกลับมาเปิดแล้วค่ะ
หลายคนไม่รู้อะเนาะคนในเมืองไม่รู้ดิฉันทำอะไรเนี่ยถืออะไรเนี่ยรองเท้าเนี่ย
คุณผู้ชมถามอีหลีแหน่คันเต้นแห้งเนี่ย เกิบเสียสิเฮ็ดจังไดสิเมื่อบานจังไดสิย่างจังไดก็